ของคุณครูสาวท่านหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี
มีวิธีการสอนน้องที่เด็กเองก็มีความสุขค่ะ
จะสอนอะไรกันบ้างคุณผู้ชมไปดูกันเลยไปเรียนพร้อมกันด้วยค่ะ

น่ารักมากการนับเลขเป็นภาษาต่างทั้งภาษาไทยภาษาลาวภาษาจีนภาษาอังกฤษ
แล้วก็ถือว่าเป็นการทักทายก่อนเข้าห้องเรียน

ท้ายเขาจะกอดเด็กก่อนเข้าห้องเรียนใช่ไหม?
ใช่ครับผมอยากทักทายคุณครูคนนี้มาก

ครูถ้าคุณชนะมาครูจะถือไม้เรียวรอ

นี่เป็นการตบแปะด้วยเหมือนกับเด็กเองเขาก็ได้ชอบมีกิจกรรมใช่ไหมคะ
แล้วก็ฝึกให้น้องได้นับเลขเป็นภาษาต่างถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการเรียนการสอนที่ทันสมัย
เพราะเด็กเองเขาก็จะชื่นชอบกิจกรรมอะไรที่มันดูแบบรีแลกซ์ที่ผ่อนคลายแบบนี้นะคะ
ชื่นชมคุณครูมากๆเลยเอาเป็นว่าให้ไปดูการเต้นประกอบเพลงกันด้วยเหมือนกันเออดีกว่า โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบ
น่ารักแบบนี้ เดี๋ยวต้องไปหาดูหน่อยละ ส่องส่องคุณครูใน เฟซบุ๊กนี่เขาเรียกว่าเปิดวาร์ป ค่ะ หาดูคลิปเหรอ

เปิดวาร์ฟคุณครูเดี๋ยวดูดิเปิดให้ดูกันเลยคุณผู้ชมอยากดูไหมว่า

ไวจริงนะคุณชนะเรื่องนี้นะ
มีคนติดตามไปกดไลค์กดแชร์คุณครูเยอะมากเลยนะ
ค่ะนี่คุณกดยัง

เออยังไม่ได้กด กด

อยากจะให้คุณครูนั้นดังกระจ่อนกระจอนกระจายเพราะว่าการทำแบบนี้มันน่ารักนะ

แล้วก็ทำให้เด็กกับคุณครูมีความผูกพันกันด้วยนะ
ถูกต้องแหมดูแปะไม้แปะมือหวัดดีครับแล้วก็